ยังคงเกาะติดเรื่องของภัยทางธรรมชาติอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะภัยทางธรรมชาติที่มาพร้อมกับฝนที่ตกอย่างหนัก

จะอ่อนกำลังลงนะครับแต่ยังคงไว้วางใจไม่ได้
เพราะว่าอีกไม่กี่วันฝนจะกลับมาตกชุกอีกครั้ง
ในขณะที่ตอนนี้เองนะครับยังมีการประกาศเตือน
ว่ามีหลายพื้นที่ยังคงต้องเจอฝนตกชุกอยู่
ส่วนใหญ่นั้นก็ยังอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก

จังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดระนอง
พังงาภูเก็ตและบริเวณจังหวัดกระบี

ประกอบกับฝนที่ตกสะสมมาก่อนหน้านี้

เรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้

ได้รับปัจจัยอย่างมรสุมตะวันตกเฉียงใต้

ทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย

แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกทีนี้เนี่ยนะครับในพื้นที่ภาคใต้ครับน่าสนใจเลยทีเดียวปีนี้มีการประกาศว่ามีหลายจุดเลยทีเดียวที่อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสเสี่ยงเรื่องของภัยทางธรรมชาติโดยเฉพาะเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากครับโดยจัง
ที่ต้องน่าจับตามองเป็นพิเศษในปีนี้
พบว่าเป็นจังหวัดนครศรีธรรมราชสงขลา
ภูเก็ตระนองชุมพรพังงาพัทธลุง

ระดับสีฟ้าก็คือสถานการณ์ปกตินะครับ
มีปริมาณน้ำฝน ศูนย์ถึงห้าสิบ มิลลิเมตรต่อวัน
ระดับสีเขียวก็คือแจ้งเตือนเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับ
มีปริมาณน้ำฝน ห้าสิบ จนถึง หนึ่งร้อย มิลลิเมตรต่อวัน
ระดับสีเหลืองก็คือแจ้งเตือนเตรียมพร้อมหนี
มีปริมาณน้ำฝนสะสม หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรต่อวัน
ระดับสีแดงครับอบพยพหนีภัย
เพราะว่ามีปริมาณน้ำฝนสะสม หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ไปจนถึง สองร้อย สองร้อย มิลลิเมตรต่อวัน
ดังนั้นเมื่อคุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว
แล้วก็มีการประกาศแจ้งเตือนรวมไปถึงมีการสั่งอพยพเนี่ยนะครับ
คงต้องปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งชัดนะครับ
เพราะว่าภัยเหล่านี้เป็นภัยที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรง
ต้นไปร่องฝนนั้นจะค่อยๆเลื่อนลงมาพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยอีกครั้งนั่นก็หมายความว่าในช่วงระยะเวลาดังกล่าวฝนในบริเวณ
พื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้นจะเพิ่มขึ้น นอกจากในเมืองไทยของเราแล้วอีกหนึ่งเรื่องท
น่าจับตามองก็คือการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อนลูกใหม่นะครับเป็นพายุที่มีชื่อว่
พายุลูกนี้นะครับมีการคาดการณ์ว่าจะมีการเคลื่อนที่ไปทางเหนือนะครับ
โดยช่วงวันที่ ห้า วันที่หกเนี่ยนะครับจะมีการเคลื่อนที่ผ่านบริเวณช่องแคบทางทิศตะวันออกของปูซาน

จุดที่จะได้รับผลกระทบเต็มก็คือในบริเวณประเทศเกาหลีทางตอนล่าง

ดังนั้นใครที่จะไปประเทศดังกล่าวช่วงเวลาดังกล่าวต้องตรวจสอบสถานการณ์พายุลูกนี้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ